ความเคลื่อนไหวจากทางอีกฝั่งหนึ่งนะฮะรวมไทยสร้างชาตินะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ครบรอบการก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ มีแจกันดอกไม้นี่
จากบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชาอ่า
ซึ่งลาออกจากสมาชิกรวมไทยสร้างชาติไปแล้วประกาศวางมือทางการเมืองใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่นะฮะ
คือโดยโดยการลาออกของแคนดิเดตนายกเนี่ยมันลาออกไม่ได้นะฮะก็จะมีชื่อค้างอยู่อย่างนี้นี่แหละนะครับ
ก็ส่งใจกันดอกไม้มาร่วมอวยพรนะฮะการก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติครบหนึ่งปีนะครับ
ก็มีพิธีทำบุญต่างๆนะครับคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าพลเอกประยุทธ์ก็แม้จะลาออกจากพักไปแล้วแต่ความสัมพันธ์ก็ยังมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันอยู่นะครับ
ก็เลยส่งดอกไม้มาร่วมอวยพรแต่ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน
ขณะเดียวกันเรื่องจุดยืนทางการเมืองของพักรวมไทยสร้างชาติ
ในช่วงเวลาที่พักเพื่อไทยเนี่ยเขาประกาศจับคั่วรัฐบาลใหม่นะครับ
โดยในขณะนี้เนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติหัวหน้าพรรคบอกว่าจุดยืนยังเหมือนเดิมนะครับ
คืออยากให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้
ส่วนจะร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่ต้องดูนโยบายหลักของพรรคแกนนำรัฐบาลด้วย
เพราะเพราะว่าตั้งพักการเมืองรวมไทยสร้างชาติขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อชาติบ้านเมือง
ไม่ใช่เพื่อหวังตำแหน่งหรือว่าประโยชน์
และขณะนี้ พักรวมไทยสร้างชาติ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ประตูยังเปิดอยู่ อ้าวไม่มีใครไปปิดเหรอคะ?
ไม่ได้ปิดประตูตายนะถ้าจะเกิดถ้าจะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยอะ
พรรคที่จะเป็นแกนนำกับแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติไปกันได้เราก็จะร่วมมือทำงานได้นะครับ
แต่ว่ายังไงไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาล ในฐานะพรรคการเมืองก็อยากจะให้พรรคแกนนำสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็ว
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แต่พรรคเพื่อไทยครับเพราะว่าเขาเป็นพรรคใหญ่อันดับสองนะครับ
เขาจะสนใจติดต่อใครให้ไปร่วมงานก็คงเป็นสิทธิของทางพรรคเพื่อไทยเขาเราไม่มีหน้าที่ที่จะไปเจรจาติดต่อนะครับ
เขาถ้าเขาคิดว่าเรามีความเหมาะสมช่วยกันทำงานได้เขาก็ติดต่อเรามาเอง
นายอนุชานาคาสัยรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาตินะครับยืนยันว่าพรรคเพื่อไทย
ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมานะครับในการเข้าร่วมรัฐบาลยังไม่ได้คุยกับใครเลย
และถ้าติดต่อมาจริงก็เป็นเรื่องที่ผู้บริหารพักสสของพักต้องตัดสินใจร่วมกัน
ทั้งเรื่องการโหวตนายกหรือว่าการร่วมรัฐบาลนะครับ
นี่คือรวมไทยสร้างชาติท่าทีในวันนี้นะฮะ
ส่วนภูมิใจไทยนี่เขาบอกว่าตอนนี้สงสัยแต่งตัวรอเจ้าบ่าวแล้วหรือเปล่า
เพราะดูแล้วคือมันหนาหูมากเลยว่าถ้าจะต้องชวนมาเป็นพักร่วมใหม่ยังไงก็ต้องมีภูมิใจไทยอะ

เนื้อหอมจริงวันนี้เจอคุณอนุทินที่อาคารรัฐสภานะคะหน้าตาก็ยิ้มแย้มสดใส
แซคนัทวินนักข่าวของเราเลยแอบตะโกนถามตะโกนแซวหน่อย

คุณอนุทินนี่ถ้าเป็นนายกต้องเรียกว่ายังไงเนี่ยเอาฟังเขาตอบหน่อยค่ะ
ถ้าเป็นนายกเนี่ยต้องเรียกว่าอะไรนะฮะท่านอนุทินครับ

คือยังไงแล้วเวลาจะขอสัมภาษณ์คืออย่าหาเรื่องครับอย่างนี้เหรอ?
หมายถึงแซคนัทวินของคุณ

แต่ท่านก็ชอบใจอยู่นะหัวเราะยิ้มแย้มเนี่ย
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยวันนี้มาอาคารรัฐสภานะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าอย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องแล้วก็โบกมือสองมือให้กับแซคเลยค่ะ
แล้วช่วงหนึ่งพูดเอาไว้ว่าถ้าจะเป็นจำเป็นต้องเป็นนายกเนี่ย
ครับก็ต้องเป็นพี่น้องจะได้เรียกว่า
ไอ้หนู ถ้าเรียกท่านอนุทินเมื่อไหร่ลาออกเลยครับ
อันนี้คือตอนที่ปลาใสสมัยนู้นเลยก่อนเลือกตั้งอีกอะครับ
คุณอนุทินเคยพูดไว้วันนี้ก็เลยแซคบอกขอแซวสักนิดนึง
หมายถึงถ้าเกิดได้เป็นนายกขึ้นมาจริงไม่ต้องมาเรียกท่งเรียกท่าน
ไม่ต้องเรียกท่านก็เป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละหยิกแก้มหยอกกันไป
ทีนี้ก่อนเดินทางกลับคุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่า
ยังไม่ได้คุยกับเพื่อไทยเลยคุยครั้งล่าสุดเนี่ย
คือเมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่มีภาพออกมาที่ไปนั่งกินมิ้นช็อกกันที่ทำการพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ครับ
คือที่ไม่ได้คุยก็เพราะว่าพรุ่งนี้ไหนก็เลื่อนโหวตนายกไปแล้ว
สารก็เลื่อนอะไรก็เลื่อนเลยคิดว่าการคุยกันก็คงจะเลื่อนนั่นแหละ
แต่พรุ่งนี้ที่เห็นว่าอาจจะมีการหยิบยกเอามาตรา
เรื่องการที่จะให้สวมีส่วนร่วมในการโหวตนายกมาพูดถกเถียงกันในประเด็นนี้ที่ประชุมเนี่ยนะคะ
คุณอนุทินบอกว่าส่วนตัวผมเห็นด้วยนะ กับการมีสสรมาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้
เขาส่งสัญญาณอะไรหรือเขามีการกริ้งกร้างมีถงมีเทคส่งสติ๊กกุ้งสติ๊กเกอร์อะไรมาหาคุณบ้างไหม
แต่ตอนนั้นผมก็พูดไปชัดเจนแล้วว่าภูมิใจไทยมีข้อจำกัดอะไรบ้าง
จะมีการนัดกันอีกทีเมื่อไหร่ถ้ามีโอกาสได้ทำงานร่วมกันเพื่อชาติบ้านเมือง
เราก็มี ข้อจำกัดอยู่ สองสาม ข้อซึ่งก็ปรากฏอยู่ในแถลงการของพรรคภูมิใจไทยลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ถ้าอยู่ในแนวนั้นเราก็ถือว่าเราเราก็ทำงานกับใครก็ได้
คุณศักดิ์สยามชิดชอบสสบัญชีรายชื่อในฐานะ
เลขาธิการพักภูมิใจไทยวันนี้ก็มานะคะ
เราก็ถามอะตกลงยังไงมีการ
มีใครส่งสัญญาณมาทางคุณศักดิ์สยามหรือเปล่า
หรือว่าแต่งตัวรอเจ้าบ่าวมาขอแล้วหรือยัง
คุณศักดิ์สยามก็บอกว่าภูมิใจไทยยืนยันสามจุดยืนสามไม่
คือ หนึ่ง ไม่แก้ม หนึ่งหนึ่งสอง สอง ไม่ทำงานกับก้าวไกล
และสามไม่หนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ซึ่งเพื่อไทยก็ไม่ได้มีการทาบทามอย่างเป็นทางการอะไรมา
แล้วก็หัวเราะขำว่าเอ้ยไม่ได้แต่งตัวรอ
เราก็ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติไง
นี่ก็ยังมีเวลาก็เหมือนเตรียมตัว

ไม่ได้แต่งตัวอะไรครับก็ปกติอยู่แล้ว
เราก็ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ
ก็ยืนยันในหลักการเดิมนะครับ
ถ้ายังอยู่ในหลักการเดิมก็สามารถที่จะ มาพูดคุย

เราก็แอบถามอีกว่าแล้วเก้าอี้กระทรวงล่ะ
คุณศักดิ์สยาม ยังอยากได้คมนาคมเหมือนเดิมเปล่า ครับ อ่าถ้าเกิดเข้าร่วมรัฐบาลจะเอากระทรวงเดิมไหม อื
คือเอาจริงคุณก็ต้องเห็นก่อนคือตอนนี้ภูมิใจไทยเองก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นหนึ่งในพรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลถูกไหมคะ

แต่การที่เขาวิเคราะห์หรือว่าคาดการณ์กันเนี่ยเชื่อว่าในส่วนของภูมิใจไทยก็ไม่น่าจะมีปัญหา
เสียงนะครับถ้าเป็นรัฐบาลที่จะมาตั้งกันใหม่เป็นขั้วใหม่โดยไม่มีพรรคสองลุงนะ
แต่จะเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำไม่มีสองลุงไม่มีก้าวไกล
แต่มีอยู่พักหนึ่งที่คนก็ยังแบบเอ๊ะมันจะเป็นไปได้จริงเหรอ

ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นไปได้จริงเหรอ
คนออกมา คนออกมาดักคอกันเยอะใช้คำนี้ดีกว่าดักคอเพื่อไทยเยอะมากว่า
ถ้าคุณจับกับประชาธิปัตย์จริงเนี่ย คุณมองหน้าคนเสื้อแดงติดใช่ไหม
เพราะเขามีประวัติศาสตร์กันอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องของโอ้โหเหตุการณ์เก้าสิบเก้าศพอะไรพวกนั้นใช่ไหม

คือวันนี้สิบโมงครึ่งที่รัฐสภาประชาธิปัตย์เอง
เขาก็มีการนัดประชุมกันประชุมสอสอพัก
จะได้โหวตว่าตกลงมติโหวตนายกเราจะเอายังไงกันดี

พอประชาธิปัตย์รู้ว่าสารเลื่อนการพิจารณาคำร้องออกไป
ที่ประชุมก็เลยบอกอะงั้นเราก็เลื่อนด้วย

แต่ก็ปกติแล้วอย่างนี้ก็ต้องเลื่อนอยู่แล้ว

ก็เลยเลื่อนการพิจารณาเรื่องโหวตนายกออกไปก่อน
ซึ่งสสสุนัชชาโลสถาพรพิพิธสสตรังก็บอกว่า

ว่าตกลงแล้วเขาสามารถเสนอชื่อคนเดิมได้ไหมหรือยังไง
แล้วก็อยากจะรอดูความชัดเจนของเพื่อไทย
ในการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลด้วย

ส่วนคุณเดชอิตขาวทองรักษาการรองหัวหน้าพัก

ไม่ปฏิเสธนะคะว่าเขาเนี่ยไปเจอกับคุณทักษิณที่ฮ่องกงจริง

เขาบอกว่าอ๋อขออภัย
บอกว่าไปจริงก็ไม่ได้แหละเขาบอกแค่ว่าไม่ขอพูดถึง
คือข่าวที่บอกว่าคุณเดชอิตไปฮ่องกงไปพบคุณทักษิณเนี่ย
คุณเดชอิตบอกไม่ขอพูดถึง
คือไปจริงเนี่ยไปฮ่องกงจริง

แต่เจอคุณทักษิณไหมไม่ขอพูดถึง

ไปแก้บนให้ภรรยาอันนี้ที่คุณเดชอิตบอกนะคะ

ใช่แล้วเขาไปหลายประเทศไม่ได้ไปแต่ฮ่องกง
อะส่วนเรื่องจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยหรือไม่

ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ภายใต้มติของกรรมการบริหารพักและสอสอนั่นแหละ
หยุดยาวหลายวันวันนี้คงจะได้คุยกัน
ก็ต้องเอาประเทศชาติเอาปัญหาปากท้องเป็นหลักเนอะ
จะนำความเห็นส่วนตัวความทรงจำในอดีตมารวมด้วย

เดี๋ยววันอาทิตย์ที่สิบหกสิงหาคมนี้
ประชาธิปัตย์ควรแล้วนะ
ควรต้องได้หัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่ได้แล้วนะ

วันอาทิตย์นี้ควรต้องได้ทั้งหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่ได้แล้วนะ

ผมเนี่ยไปแก้บนหลายประเทศ

เพราะผมบน ไว้ภรรยาผมสสสุภาพรชนะการเลือกตั้ง
คือวันนี้ต้องเอาประเทศชาติเป็นหลักนะครับ
เอาความคิดแค้นส่วนตัวความจริงชังสมัยอดีต
มาบวกทั้งหมดมันผมว่ามันไม่น่าจะเหมาะสม
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
รักษาการหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

บอกว่าพักไม่เคยมอบหมายให้ใครเป็นตัวแทนเจรจา

แม้ตอนนี้ประชาธิปัตย์ยังไม่มีหัวหน้าพัก
แต่คณะกรรมการบริหารพักชุดรักษาการก็ทำหน้าที่ได้
เชื่อว่าสอสอทุกคนมีศักดิ์ศรีพรรคประชาธิปัตย์มีอุดมการณ์
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรทุกอย่างก็ต้องเป็นความเห็นร่วมกัน
จะเกิดเหตุนี้ขึ้นแต่ว่าผมเรียนว่าพรรคก็มีอุดมการณ์ของพรรคครับและผมก็ เชื่อว่าผู้แทนราษฎรทุกคนของพรรคก็มีศักดิ์ศรี ในการที่จะดำเนินการอะไรในทางการเมือง
คือมันก็มีข่าวว่าถ้าประชาธิปัตย์จะไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยจริงเนี่ย
ก็อาจจะไปไม่ครบทั้งสสยี่สิบห้าคน
ถ้าจะไปก็จะไปสักสิบกว่าคนเกือบยี่สิบคนในซี่ของ
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนใช่ไหม อ่า เลขาธิการพรรค
แต่สอสอที่เป็นโอ้โหประชาธิปัตย์แบบรุ่นที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานเนี่ย
เป็นปาร์ตี้ลิสต์อยู่สามท่านเนี่ยคุณจุลินหัวหน้าพักคุณชวนหลีกภัย
คุณบัญญัติบรรทัศน์ สายทางนี้อาจจะไม่ไป ก็ต้องถามคุณชวนนะ
ต้องถามคุณชวนในฐานะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ครับ
คุณชวนมาแนวฉีกเลยค่ะพี่อุ๋ย คุณชวนบอกว่า ส่วนตัวผมนะ ว่ายังไง อืม
ผมอยากชวนไปเปิดนิทรรศการในวันมรืนนี้ คือไม่ตอบคำถาม ไม่ตอบคำถามแล้วไปแนวฉีกเลยค่ะ เดี๋ยวก่อน
ชวนลูกหลานนักข่าวไปไปดูนิทัศกาลเหรอ
ใช่ค่ะคุณชวนชวนไปเปิดนิทัศกาลวันมรืนนี้แทนนะคะ

เออแต่นักข่าวไม่ละความพยายามนะบอกเอาจริงคุณชวนจริงหรือเปล่าที่คุณชวนจะใช้สิทธิ์ไม่โหวตให้เพื่อไทย

คุณชวนก็หัวเราะแล้วก็พูดแบบนิ่มๆสไตล์คุณชวนว่ารู้ได้ยังไงยังไม่มียติอย่าเพิ่งไปพูดมันยังไม่มีประเด็น
เขา บรรจุระเบียบวาระซะก่อนครับค่อยว่ากันครับผม ยติยังไม่มีแต่มะรืนนี้มีนิทรรศการ
นะคะ ท่านผู้ชมครับวัน